ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของสามีภรรยาต่างคนต่างมีลูกติด
ทีนี้พอช่วงวันแม่ที่ผ่านมาคือลูกที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอเนี่ย
ก็คืออยากไปหาแม่แท้แล้วก็เลยมีการงอนกันระหว่างสามีภรรยา
ปรากฏว่าตอนที่ช่วงที่สามีจะพาลูกเพื่อไปหาแม่แท้เนี่ย
ภรรยาคือไม่ยอมอะค่ะพยายามจะเกาะประตูรถติดไปด้วย

สุดท้ายปรากฏว่าเธอร่วงลงถนนแล้วถูกรถน่ะทับเสียชีวิตนะคะ
เนี่ยค่ะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านนะ
ภาพเอาไว้ ก็รถของสามีตัวเองเนี่ยแหละเนี่ยค่ะ รถที่ทับเนี่ยก็เป็นรถ
คือเนี่ยจังหวะนี้อย่างที่เห็นคือสามีเดินนำไปมีลูกเดินตาม
แล้วเธอก็เดินตามไปเป็นคนที่สามช่วงประมาณตีห้านะคะ
ผู้ชายซึ่งเป็นสามีเนี่ยเดินออกมาจากบ้านพักแล้วลูกชายก็เดินตามมาขึ้นรถกระบะ
ปรากฏว่าภรรยาเดินตามจะขึ้นรถด้วยค่ะ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหน้าหมู่บ้านจับภาพได้ว่า
ภรรยาเนี่ยคือวิ่งตามรถสามีเลยนะและพยายามเกาะที่ประตูฝั่งผู้โดยสารนะคะ
ขณะเดียวกันก็ยังมีภาพอีกมุมด้วยที่เห็นว่า
คือฝ่ายหญิงเนี่ยเกาะติดประตูรถไปแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าฝ่ายสามีทำยังไงขับพุ่งออกถนนเนี่ยเห็นไหมคะ
นี่คือเมื่อกี้ภรรยาคือยังติดกับตรงประตูผู้โดยสารไปแล้ว
พี่ปอเดี๋ยวเนี่ยเสื้อน้ำเงินนี่นี่เห็นเลยเห็นชัดเลย
แล้วผ่านหน้าป้อมยามไปอะ
ปรากฏว่าพอสามีขับกระชากอย่างเร็วภรรยาเลยล้ม
แล้วถูกล้อหลังทับอย่างจังนอนแน่นิ่งกลางถนนเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าหมู่บ้านพฤกษา ห้าสิบแปด หมู่ สาม
ถนนซอยวัดศรีวารีน้อยนะคะ
ตะบนศรีษะจราเข้น้อยอำเภอบางสาวทงสมุทรประการ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุพัตราทองดวงอายุสี่สิบปี
สภาพค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยจังหวะนี้แหละที่เธอล้มลงแล้วก็เหมือนกับ

คือสภาพศพกระโหลกศีรษะแตกมีบาดแผลถลอกที่ข้อเท้าทั้งสองข้าง
รอยล้อยางยังอยู่ที่ใบหน้าด้านขวาอยู่เลย
นายหนูรอปภหมู่บ้านเล่าว่าเห็นสองสามีภรรยาออกจากบ้านพัก
แต่คือเขาไม่ได้ยินเสียงว่าทะเลาะกันนะก็เห็นทุกอย่างปกติ
พอมาถึงรถมาถึงก็เปิดไม้กั้นให้
ทีนี้ถึงได้ยินเสียงฝ่ายผู้หญิงบอกให้สามีเปิดประตู
แต่สามีไม่ยอมเปิดค่ะแล้วขับออกไปอย่างเร็ว
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรสักอย่างแตกดังโพะด้วย
หันไปมองอ้าวฝ่ายหญิงล้มลงไปนอนอยู่แล้ว
ส่วนรปภอีกคนนึงค่ะบอกว่าหลังเกิดเหตุไม่นาน
เห็นสามีขับรถปิดไฟหน้าวนกลับมาดูที่เกิดเหตุ
เพื่อชะลอรถรูภรรยาแต่จากนั้นเร่งเครื่องยนต์หลบหนีไป
ที่ถนนบางนาตราดนะคะ
ลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตค่ะ
หลังทราบเรื่องเดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วก็เสียใจมาก
ยายามติดต่อสอบถามไปยังฝ่ายพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงบอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นแล้วก็มีการเอ่ยปากขอโทษด้วยนะคะ

ส่วนลูกสาวคนกลางอายุสิบหกปีก็มาหาแม่ในวันแม่บอกว่า
คือแม่กับพ่อเลี้ยงก็ต่างฝ่ายต่างมีลูกติด
อยู่กินกันมาหลายปีไม่เคยมีปัญหาค่ะ
แต่ทีนี้น้องชายคนเล็กซึ่งเป็นลูกติดฝ่ายพ่อเนี่ยเอ่ยปากบ่น
อยากไปหาแม่คิดถึงแม่ในวันแม่ค่ะ
แม่ของเธอก็เลยน้อยใจบ่นกับพ่อว่าทำไมไม่สอนลูกล่ะ
ว่าเนี่ยแม่เลี้ยงเนี่ยก็เหมือนแม่แท้นะ
ก็ทำให้งอนกันแต่ไม่ถึงกับทะเลาะนะคะ
พอรุ่งเช้าพ่อจะไปส่งน้องชาย
ด้วยความที่แม่เป็นห่วงขอติดรถพ่อไปด้วย
แต่พ่อไม่ยอมให้ไปแล้วแม่ก็เลยเกาะรถพ่อแล้วเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ
ทางด้านร้อยตำรวจโทปรเมศเพียรศิลป์พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก็บอกว่าการดำเนินคดีต้องรอสอบปากคำทั้งตัวสามีและพยานแวดล้อมแล้วก็จะแจ้งข้อหาค่ะ
ส่วนกรณีนี้เนี่ยมันก็มีดราม่าเหมือนกัน
เพราะว่าทางครอบครัวรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่
วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพนักงานสอบสวนสภบางเสาธง
เพราะปล่อยให้ศพนอนรอร้อยเวรกว่าสองชั่วโมงค่ะ
นักงานสอบสวนเดินทางมาตรวจที่เกิดเหตุ
ตั้งแต่ประมาณเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จนกระทั่งนู่นเก็บร่างผู้เสียชีวิตช่วงแปดโมงครึ่ง
ทั้งๆที่เกิดเหตุมาตั้งแต่ตีห้าแล้วอะค่ะ